แม้ว่าเราจะเข้าสู่ปีใหม่แล้วแต่พฤติกรรมในการก่ออาชญากรรมยังเป็นเรื่องเก่าๆยังเป็นเรื่องเดิมๆอยู่เลยนะคะ
ล่าสุดฉลองปีใหม่กันอยู่ดีแหมมันมีแอลกอฮอลมีเหล้าเข้าปาก
ล่าสุดตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนเลยค่ะ
ร้อยตำรวจโทธนพัฒน์ชุมพล รองสารวัตรสอบสวนสอนอดุสิตได้รับแจ้งเหตุมาว่า
มีคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงกันเสียชีวิตที่หน้าโรงพักสอนอดุสิตถนนพระรามห้าเลยนะคะ
อุกอาจจริงยิงกันหน้าโรงพักเนี่ยไปตรวจสอบเลย
แล้วก็ประสานแพทย์แผนกนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูไปด้วย
ผู้ตายชื่อนายปิยพงศ์รุ่งวิทยากุลค่ะเป็นเจ้าหน้าที่องค์การเพศรัชกรรม
สภาพคือถูกปืนยิงเข้าลำตัวหลายนัดนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่บันไดทางขึ้นสอนอนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพแล้วก็รวบรวมหลักฐานที่เก็บได้เอาไว้
ถามเพื่อนผู้ตายเขาเล่าแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุก็นั่งสังสรรค์ฉลองปีใหม่กันอยู่ที่แฟลต์ตำรวจที่อยู่ติดกับสอนอดุสิตนั่นแหละ
อยู่ก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบของสอนอดุสิตคนนึงเดินมาพูดคุยกับผู้ตาย
ไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรกันแต่สักพักจากที่คุยเริ่มเป็นการทะเลาะกัน
ตัวเขาเองก็รู้จักกับนายตำรวจคนนี้นะเขาก็เลยเข้าไปห้ามปราม
ห้ามยังไงก็ห้ามไม่อยู่แล้วอยู่ตำรวจสายสืบคนนี้
ก็ควักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่ผู้ตายหลายนัดเลย
แถมเขาเนี่ยเกือบจะโดนลูกหลงเกือบจะโดนยิงใส่ด้วยเหมือนกันค่ะ

นอกจากนี้มีพยานอีกหนึ่งคนด้วยให้การบอกว่า
นั่งดื่มสังสรรค์อยู่กับตำรวจคนก่อเหตุ
พอแยกย้ายกันแล้วก็ได้ยินเสียงดังคล้ายกับประทัด
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเสียงพลุฉลองปีใหม่

อ้าวเพื่อนที่นั่งกินอยู่ด้วยกันเมื่อกี้นี้
กลายเป็นฆาตกรซะแล้วค่ะเป็นตำรวจอยู่ดีไม่ชอบ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกจตุพรพลพักดี
ผู้กำกับการสนดุสิตบอกนะคะว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในสังกัดของเขาเอง
หลังเกิดเหตุเนี่ยติดตามตัวมาได้แล้วนะคะ
ทราบชื่อคือสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์จันคง
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามของสนดุสิตค่ะ
หลังจากที่สอบปากคำแล้วปรากฏว่า
คนก่อเหตุกับคนตายไม่รู้จักกันนะคะ
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายที่กำลังนั่งดื่มเหล้า
ฉลองปีใหม่อยู่กับเพื่อนที่หน้าสอนอดุสิต
ทะเลาะกันกับสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์ค่ะ
แล้วสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์ก็เลยเอาปืนยิงผู้ตายเลย
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
ทะเลาะอะไรกันรู้จักก็ไม่รู้จัก
นั่งกินเหล้าอยู่บริเวณใกล้เคียงกันทะเลาะกันถึงขั้นยิงกันตายเลย
เบื้องต้นแจ้งข้อหากับสิบตำรวจเอกธีรยุทธ์ไปแล้วสามข้อหานะคะ
คือพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะและข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เบื้องต้นเรื่องการให้ออกจากราชการเนี่ย
ระหว่างเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะนางจันเพ็ญสิทธิบุญ
แม่ของนายปียพงศ์ผู้ตายนะคะแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
มนต์พระสงฆ์มาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณผู้ตาย
ที่หน้าสอนอดุสิตแม่บอกเลยนะคะว่า

คิดเลยว่าจะต้องเสียลูกชายไปในวันปีใหม่แบบนี้
แล้วก็กลัวด้วยว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดี
เพราะ คนก่อเหตุเป็นตำรวจแล้วก็เป็นตำรวจในท้องที่ที่รับผิดชอบคดีด้วย
ขอความเป็นธรรมด้วยแม่บอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวครอบครัวก็จะนำร่างของนายปิยพงศ์เนี่ย
บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดจันทร์สโมสรต่อไป